สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับติดตามข่าวกันต่อครับ
ช่วงนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขับรถที่ชอบไปขับผ่านทางรถไฟกันหน่อย
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
คุณแม่ขับรถเก๋งพาลูกสามคนไปขับรถข้ามทางรถไฟ
แล้วรถไฟก็มาพอดีสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุ
ทั้งสี่คนได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเคราะห์ดี
ตอนนี้อาการปลอดภัยทั้งหมดแล้วนะคะ
ส่วนนี้คือสภาพรถเก๋งที่ถูกชนขวางทางรถไฟ

ตำบลกาหลงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ผู้บาดเจ็บมีทั้งหมดสี่คนด้วยกันก็คือคนขับเป็นคุณแม่
แล้วก็ลูกอีกสามคนน่าสงสารมาก
น้องอายุเด็กสุดคือแปดเดือนค่ะ
พลเมืองดีก็ต้องช่วยกันนำตัวทั้งหมดออกมาจากรถนะฮะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาชัยหนึ่ง
ซึ่งทุกคนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนนี่ค่ะคุณผู้ชมคนขับรถไฟนะคะ
คนขับรถไฟคือนายมานิดเศรษฐีชัยชนะครับ
เขาก็บอกแบบนี้บอกว่าเขาก็ขับมานะ
ลงสะพานมาเนี่ยเห็นรถเก่งคันนี้ ตีคู่มาเลยคู่ขนานกันไป
ลักษณะเหมือนจะชะลอความเร็วอยู่นะฮะ
ก่อนจะขับตัดหน้าทางรถไฟเลย
ทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่ารถไฟตีคู่กันมานะ
แต่จู่รถเก่งคันนี้ขับตัดหน้าเลย
คนขับรถไฟบอกว่าพยายามเปิดกูดแล้วนะฮะ

แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมคนขับรถเก่งเนี่ย
ถึงไม่ได้ยินถึงไม่เห็นรถไฟ
อาจจะเปิดเพลงดังหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่ทราบ
ถึงไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเสียงหวูดที่เขาพยายามจะเปิดเตือนเลยนะครับ
ทีนี้ทางด้านของคุณอรพินฮกฮวดซิมซึ่งเป็นหนึ่งในชาวบ้าน
ที่อยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าโอ้โหเขาก็เห็นปุ๊บเนี่ย
ก็พยายามไปช่วยเหลือนำตัวทั้งแม่ทั้งลูกออกมา
แล้วก็บอกว่าต้องทุบกระจกเลยนะ
ทุบกระจกรถให้มันแตกถึงจะเอาตัวทั้งหมดออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
พวกหนูก็เลยทุบกระจกแล้วก็เอาคนโตออกมานอนตรงนี้
แล้วก็อุ้มเด็กไว้สองคนแล้วที่เหลือก็งัดเอาเด็กแปดเดือนออก
ตอนนี้ตำรวจก็ได้มีการสอบปากคำคู่กรณี
แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นะครับเอาขับรถก็ต้องระวังนะฮะรถไฟเนี่ยอันตรายมากเลย